วันนี้ เจ็ด สิงหาคมอย่างที่เราเกริ่นไปตอนต้นนะคะ
ว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะไปขึ้น
ทะเบียนการทำงานของแรงงานต่างด้าว
ซึ่งก็ตามคาดค่ะตั้งแต่เช้าเลย
นายจ้างทั้งผู้ประกอบการเนี่ย
พากันมารอยื่นเอกสารที่ศูนย์รับแจ้งการทำงานแรงงานต่างด้าวทั้งวัน
แล้วก็คาดว่าน่าจะคึกคักแบบนี้ตลอดทั้งวันด้วย

ติดตามบรรยากาศการรายงานสดที่กระทรวงแรงงาน
จากคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะ
ค่ะและที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันขนาดนี้นะคะ
ก็คือบรรยากาศสดภายในศูนย์รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว

ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาขนาดนี้นะคะ
บรรยากาศยังคงคึกคักไปด้วยผู้ประกอบการที่มารอยื่นเอกสาร

ซึ่งเจ้าหน้าที่ประมาณการไว้ค่ะว่าวันนี้ตลอดทั้งวันจะมีนายจ้างมายื่นเอกสารมากกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
โดยบรรยากาศศูนย์รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าวที่กระทรวงแรงงาน

มีนายจ้างทยอยเดินทางเข้ามายื่นเอกสาร
และสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานอย่างต่อเนื่องค่ะ

ซึ่งนายจ้างที่เดินทางมานั้นมีทั้งที่เป็นกลุ่มนิติบุคคล

พร้อมได้นำเอกสารหลักฐานในส่วนของแบบคำขอจ้างคนต่างด้าว

รูปถ่ายของคนต่างด้าวหน้าตรงนะคะขนาดสองนิ้วสามใบ
ซึ่งถ้าหากว่าผู้ประกอบการท่านใดนะคะเตรียมเอกสารมาครบ
ก็จะใช้เวลายื่นไม่ถึงสามนาทีต่อนายจ้างหนึ่งคนค่ะ
ในส่วนของการในส่วนของนายจ้างนะคะที่มายื่นคำขอ
จะเป็นแรงงานจากประเทศเมียนมาค่ะโดย
จ้างยอมรับค่ะว่างานบางประเภทนั้นแรงงานไทยหายากมากค่ะ
เช่นงานแม่บ้านประมงหรือว่างานก่อสร้าง
ซึ่งการที่ภาครัฐเปิดโอกาสให้ขึ้นทะเบียนแรงงานผิดกฎหมาย

เพราะว่านอกจากจะแก้ปัญหาในเรื่องของความมั่นคงแล้ว
ยังช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะ
นางอุดมลักษณ์สอนศรีค่ะผู้อำนวยการศูนย์รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าวที่ศูนย์กระทรวงแรงงานกล่าวว่าช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้นะคะมีนายจ้างมายื่นเอกสารขออนุญาตทำงานของแรงงานต่างด้าว
ที่กระทรวงรายงานไปแล้วกว่า ห้าพัน คน
เป็นลูกจ้างต่างด้าวกว่า หนึ่งหมื่น คน
ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นแรงงานจากประเทศเมียนมาค่ะ
โดยวันนี้ก็ได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ไว้อย่างเต็มที่

จะมีผู้ประกอบการมายื่นเอกสารมากกว่าทุกวันค่ะ
สำหรับขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้นะคะ

จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรอง
เพื่อพิสูจน์ความเป็นนายจ้างลูกจ้างนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่จะทำการสัมภาษณ์นายจ้างลูกจ้าง
ตามวันเวลาและสถานที่ที่ได้แจ้งนัดไว้
เพื่อเป็นการตรวจสอบความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย
อีกทั้งยังเป็นการป้องกันการเข้าสู่กระบวนการค้ามนุษย์
และการลักลอบใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะคะ
ถ้าหากตรวจสอบถูกต้องแล้วกระทรวงแรงงาน
ก็จะออกหนังสือรับรองเพื่อตรวจพิสูจน์สัญชาติต่อไปค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะบรรยากาศที่ศูนย์รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าวจุดกระทรวงแรงงานเอง

จนถึงขนาดนี้นะคะบัตรคิวอยู่ที่สามร้อยคิวแล้วนะคะ
สำหรับนายจ้างท่านใดนะคะที่ดูข่าวแล้ว
ตัดสินใจที่จะมาก็สามารถเดินทางมาในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาหรือช่วงพักเที่ยงนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ไม่มีการพักแต่อย่างใดค่ะ
และทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็จะเกาะติดบรรยากาศของการขึ้นทะเบียนนายจ้างลูกจ้างนะคะ
จนถึงช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาก็คือเวลาปิดศูนย์นั่นเองค่ะ

นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกระทรวงแรงงานค่ะ